คุณผู้ชมครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวเศร้าในวงการเมืองของสหรัฐ
เมื่อนายจอห์นแมคเคนวุฒิสมาชิกนักการเมืองดังของสหรัฐ
ได้เสียชีวิตลงด้วยวัย แปดสิบเอ็ด ปี
จอห์นแมคเคนเคยสมัครลงชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐสองครั้ง

แต่ว่าเขาได้รับการยกย่องจากผู้คนในสหรัฐมาก
อดีตทหารผ่านศึกและนักการเมืองชื่อดังคนนี้
ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงไปตรงมา
เป็นนักการเมืองที่เป็นลูกผู้ชายในใจของหลายคน

นี่เป็นขบวนรถบรรทุกร่างของในจอนแมคเคน
สมาชิกวุฒิสภาจากรัฐแอริโซนาของสหรัฐ
ซึ่งเสียชีวิตด้วยวัย แปดสิบเอ็ด ปีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
จากอาการมะเร็งสมอง
ทันทีที่ทราบข่าวทงชาติสาวรัฐเหนือธรรมเนียบขาว

เพื่อไว้อะไรถึงคุณงามความดีที่มากมายของผู้ชายคนนี้
จอนแมคเคนอยู่ในหน้าการเมืองอเมริกาไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี
จากบทบาทหลักที่ได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาจากรัฐแอริโซนา หก สมัย
รวมทั้งการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสาวรัฐสองครั้ง
แต่หน้าที่การรับใช้ชาติของจอห์นแมคเคนยังมีประวัติมากกว่าการเป็นนักการเมืองในสภา
แต่เขาคืออดีตในทหารอเมริกัน
ผู้ทำหน้าที่เป็นนักบินรบในสงครามเวียดนาม
ก่อนจะตกเป็นเฉลยศึกที่เวียดนามนานถึง ห้า ปี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เขาเคยเดินทางกลับไปยังเวียดนาม
เพื่อรำลึกความหลังการเป็นเฉลยศึก
เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย
ทั้งการที่เขาแสดงความกล้าหาร
โดยการปฏิเสธการปล่อยตัวล่วงหน้า
เพราะว่าเขาเป็นลูกชายในทหารใหญ่อเมริกัน
ซึ่งความกล้าหารที่จะปฏิเสธอภิษฎ

ด้วยการทุบตีทุก สองถึงสาม ชั่วโมง

นำดอกไม้ไปวางเพื่อไว้อาลัย
ที่ป้ายรำลึกการจับกลุ่มตัวเขาที่กรุงฮานอย
เช่นเดียวกับสถานเอกอัครราชทูตสาวรัฐในเวียดนาม
ที่จัดให้มีการลงนามแสดงความอาลัย
ต่อการอศัลยกรรมของนายจอห์นแมคเคน
เป็นเพราะความผูกพันกับเพื่อนเฉลยศึก

จะถูกฝังในสุสานร่วมกับเพื่อนร่วมรบ
แทนการฝังร่วมกับพ่อและปู่ของเขาเอง

ที่พยายามแสวงหาจุดร่วมระหว่างพักการเมือง
และยังได้รับการยอมรับจากคู่แข่ง
จอห์นแมคเคนเป็นคู่ต่อสู้ที่เป็นลูกผู้ชาย
นี่อาจเป็นเสน่ห์ที่ทำให้จอห์นแมคเคนครองใจคนแอริโซนา
แม้จะไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับเขาทุกเรื่องก็ตาม
เมื่อปีที่แล้วที่เขารู้ว่าตัวเองต้องต่อสู้อีกครั้งกับโรคมะเร็งสมอง

ขอบคุณชาวแอริโซนาทุกคนที่ทำให้มีโอกาสรับใช้ชาติ
ตลอดสัปดาห์นี้ในสาวรัฐจะมีพิธีรำลึกในจอห์นแมคเคน

และอดีตคู่แข่งทางการเมืองของเขาสองคน

จะเป็นผู้กล่าวคำสันเสริญเขา
ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์

ประธานาธิบดีทรัมป์และนายแมคเคน
มีความเห็นไม่ตรงกันในหลายเรื่อง

ประธานาธิบดีทรัมป์ปฏิเสธร่างแถลงการทำเนียบขาว
ที่ยกย่องในจอห์นแมคเคนเป็นฮีโร่
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน